ที่ยุธยาของผมวัยรุ่นก็ใช่ย่อย

อะ ถ้ามีก็เอามา เท่านั้นยังไม่หมดมันเอามีดฟันเข้าที่แขนเลยฮะ เข็ม เนี่ย โอ้โห

เร็ว เร็วดิ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมีดแหลมเปี้ยวเลย

เหมือนที่พี่แสดงไหม เออแล้วไม่ใช่ว่าพอได้แล้วไม่ฟันนะฟัน
นี่ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เกิดขึ้นบนรถโดยสารนะ

เยาวชนชายนะครับเป็นชุดนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
สะพายเป้มาและในมือถือมีด
แล้วขู่เยาวชนชายต่างสถาบันครับที่นั่งอยู่ด้วยเบาะท้าย
แล้วบังคับเอาเสื้อช็อปบังคับเอาหัวเข็มขัด
มันไม่ได้จบแค่นี้ผู้ก่อเหตุเอามีดฟันแขนด้วยครับ
ฟันแขนคู่กรณีด้วยเบื้องต้นทราบว่าเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่สิบ
กันยายนที่ผ่านมาบนรถโดยสารประจำทางยุธยาวังน้อย
อายุทยาวังน้อยเนี่ยนะท่ามกลางผู้โดยสารที่อยู่บนรถเพียบเลยคุณผู้ชม
ต่อมาทีมข่าวได้คุยกับเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดนะครับ
คนที่โดนฟันเข้าไปโดนตรงไหนบ้างลูก
ข้อมือซ้ายมีแผลถูกมีดฟันเย็บห้าเข็ม
และที่ต้นแขนซ้ายและขวามีแผลถูกฟันด้วยเหมือนกัน
เขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะผมจะไปเรียนตามปกตินะพี่
ผมก็ขึ้นรถบัตรโดยสารมาที่หน้าตลาดบ้านสร้าง
จากนั้นก็นะครับนั่งคู่มากับผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
เรียนอีกสถาบันหนึ่งพอเจ็ดโมงครึ่ง
โมงครึ่งรถไปถึงท่ารถที่ตลาดเจ้าพรม
ไอ้ผู้ก่อเหตุมันชักมีดออกมาแล้วขู่บอกถอดเสื้อช็อปมา
เอาหัวเข็มขัดมาแล้วมันฟันแขนของผมเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บ

พี่สาวของผู้เสียหายครับเป็นห่วงน้องชาย

คราวนี้ไปรับไปส่งน้องชายที่วิทยาลัยเลย
แล้วฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ช่วยอบรมสั่งสอนลูกด้วยช่วยอบรมสั่งสอนหลานด้วย

จะเอาคลิปหลักฐานไปแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยา

จะให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
โอ้โหอุกอาจจริงคนอยู่บนรถเพียบเลย